เมื่อวานเนี่ยผมเพิ่งตรวจโควิดมาฮะของที่ช่องนี่แหละ
ครับ ฮะอะไรคุณ ตกใจสิฮะ เอ่อสองขีดนะ เห็นไหมตกใจใช่ไหมแต่มีกลุ่มเพื่อนครับ
กลุ่มเพื่อนเนี่ยจู่ๆมีเพื่อนคนนึงเอามาให้ดูบอกสองขีดอะเขาจะตกใจไหมดูหน่อยฮะ ซื้อที่ตรวจใช้บอกนะ
มาพูดใกล้ๆพี่ ไปซื้อที่ตรวจสายสองมา กูอยากลอง
เคไหม กูก็ลองใช้ดู

ทำไมพรุ่งนี้กลับมา

คือมันอยู่ไม่ได้แล้วอะของพี่อะ
เออ สองขีดเลยนะเว้ย

เซ็งหายเลยและยุคนี้ด้วย
โอ้ วงแตกเลย มาหัก

อีกคนนึงก็เหมือนพยายามถอยห่างออกไปนะ
สุดท้ายมาเฉลยทีหลังอ๋อ
ขีดคือจ่ายไปร้อยหนึ่งเติมน้ำมันเก้าห้าได้มาสองขีด

ข้างหลังเนี่ยเพื่อนข้างหลังลงไปนั่งเลยเลิกลากเหมือนกัน
ค่ะ เออเป็นเราเราก็ตกใจนะ เลิกลักแล้วหนึ่ง เอาไงดีวะเอาไงดีวะ คนนี้ แมสมาใส่ คนนี้ ซวยแล้วกูอีกหนึ่ง โอ้โห ค่ะนะคะ เออยุคนี้เนี่ยเขามีการเปรียบเทียบนะตลกดี
เห็นในโซเชียลเขาบอกว่าตรวจขึ้นสองขีด
ไม่น่ากลัวเท่ากับเติมห้าร้อยแล้วขึ้นขีดเดียว
อย่าทำเป็นเล่นพี่ปุ้ยมันเป็นอย่างนั้นจริง
ค่ะนะคะอ่า
ก็ช่วงนี้ตรวจกันบ่อยด้วยนะฮะ ใช่ฮะ